คุณผู้ชมครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมให้ความสนใจ
บอกว่าผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์

จะเปิดเผยรายชื่อออกมาหรือยัง
สำหรับแก๊งไฮโซตุ๋ยเด็กนะครับ
แล้วก็มีทั้งอาจารย์มีทั้งคนตระกูลดังเอี่ยวเพียบเลย

ทางด้านของผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปคม.
เมื่อวานนี้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงนะคุณ
พร้อมกับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
แล้วก็ผู้กำกับการหนึ่ง
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย
พันธุ์ตำรวจเอกคมกริจสุขไทย

ว่าจะมีการเปิดเผยรายชื่ออาจารย์มหาวิทยาลัยดัง

เจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานแห่งหนึ่งสังกัดกระทรวงยุติธรรมหรือเปล่า

มันเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม
ซึ่งผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ได้จับกลุ่มขบวนการค้าบริการทางเพศเด็กชายอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ในรูปแบบการเปิดกลุ่มไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชันไลน์
แล้วก็ส่งไปขายบริการทางเพศให้กับสมาชิกในกลุ่มไลน์ดังกล่าว
คือมีการจับกลุ่มพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดสิงหาคมคือพรุ่งนี้เนี่ย
จะแถลงข่าวรวมถึงเปิดผังให้หมดเลย
ว่าใครที่เป็นผู้ซื้อบริการเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีบ้าง
สื่อและสังคมก็อยากจะรู้จะมีชื่อใครออกมาหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าแต่ละคนพอเกริ่นหัวมา
ก็น่าจะเป็นคนที่รู้จักกันในสังคมนั่นแหละ

ชื่ออาจารย์ดังมหาวิทยาลัยดังชื่อไฮโซ

แต่เมื่อวานในการแถลงข่าวสื่อก็ผิดหวังเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อออกมานะครับ
ก่อนหน้านี้เรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม
นำข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายบริการทางเพศ
มามอบให้กับบกปคม.

ก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบทางลับ
กระทั่งพบว่ามีการตั้งกลุ่มในแอปพลิเคชันไลน์ขึ้นมา
และมีสมาชิกในกลุ่มประมาณสองร้อยคน
โดยมีพนักงานร้านสะดวกซื้อชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ

นำเด็กผู้ชายไปส่งตามสถานที่นัดหมาย

ถ้าสมาชิกอยากได้คลิปโป๊ของเด็กผู้ชายเหล่านี้

แต่ถ้าอยากซื้อบริการทางเพศเด็กชายกลุ่มนี้

แล้วจะนัดให้ไปกันตามโรงแรมย่านจรรย์สนิทวง

อัตราค่าซื้อค่าขายเท่าไหร่รู้ไหมคุณ?
แต่ว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อ
คนนี้ที่เป็นเอเย่นก็จะหักไว้๕๐๐บาท

แต่คนที่มีความสุขเสพสุข
ก็คือคนที่เป็นสมาชิกกลุ่มไลน์
ที่เขาบอกว่ามีตั้งเกือบสองร้อยคน

จะซื้อเด็กก็จ่ายเงินเหมือนกันนะครับ
ทีนี้แหละครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
บกปคมเขาก็พยายามหาหลักฐาน
และท้ายที่สุดเขาก็รู้ว่ามีบุคคลที่เข้าไป
เกี่ยวข้องในการเป็นผู้ซื้อบริการทางเพศเจ็ดคน
ในกลุ่มไลน์นี้ที่ชื่อว่ารักเด็ก

มีสมาชิกเกือบสองร้อยคนนะครับ
ก็นี่แหละครับจนกระทั่งสารอนุมัติออกหมาย
จับผู้ซื้อบริการทางเพศเจ็ดคน
แล้วก็รวมกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ

รวมทั้งหมดแปดคนนะครับ

พนักงานร้านสะดวกซื้อหรือนายนิว
ก็อย่างที่บอกว่าจะดึงผู้ต้องการซื้อบริการ
เข้ากลุ่มลายลับรักเด็ก
จากนั้นก็จะส่งตัวเด็กไปขาย
ให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับลูกค้าครับ
พลตำรวจตรีกรชัยเมื่อวานนี้ตอนที่ช่วงแถลงเนี่ย
พวกท่านมีรสนิยมทางเพศแบบนี้
มีการร่วมเพศกับเด็กผู้ชายมันผิดกฎหมาย
ผมจะจับกลุ่มตามขั้นตอนของกฎหมาย

มีผู้ใหญ่หลายคนโทรมาขอให้ผมไม่แถลงข่าว
เพราะเกรงว่าจะมีการเปิดเผยชื่อผู้ซื้อบริการที่ถูกจับกลุ่มไป
ซึ่งก็เลยไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ในวันนี้ครับ

แต่ผมยืนยันนะหากมีการกระทำผิดต่อเด็กชาย
ผมจะจับดำเนินคดีทุกคน
นี่แหละเมื่อวานสื่อก็เลยไม่รู้ว่ามีชื่อใครบ้าง
เห็นแต่แผนผังที่ท่านเอามาเปิดเผย
ฟังเสียงของผู้บังคับการปคมหน่อยฮะ
ผมพูดหลายครั้งว่าคุณจะไปทำกับใครก็ได้แต่ถ้าคุณทำกับเด็กนะครับ
กองบังคับการเรากองบัญชาการเราและประเทศเรา
ก็คงไม่ปล่อยพวกท่านไว้ นะครับผมพูดและฝากไปยังบุคคลที่ยังนิยมชมชอบ นะครับ
ท่านทำนะครับท่านให้คนโทรมาหาผมนะครับ
แล้วบอกว่าอย่าแถลงว่าเขาเป็นใครเพราะเขามีหน้ามีตาในสังคม
เขาเป็นผู้มีความรู้ทรงความรู้อยู่ในคณะนั้นคณะนี้มากมาย
ผมถามว่าเวลาท่านทำทำไมท่านไม่คิด
ท่านไม่ละอายกับใจความโสมมที่ท่านทำอยู่เนี่ยนะครับ
ท่านทำกับเด็กอายุต่ำกว่าสิบหกซึ่งด้อยโอกาสนะครับ
เขาไม่มีเขาเศรษฐกิจเขาไม่ดี
คุณเอาจุดด้อยเข้ามาแล้วคุณก็หยิบยื่น
ทรัพย์เพียงเล็กน้อยกับความสุขที่คุณได้รับ
โอ้โหเป็นไงฮะเสียงผู้การปคม.

เพราะว่าเด็กที่เข้าไปเอี่ยวในเรื่องนี้นะคุณ
แล้วก็ทางตำรวจสามารถที่จะช่วยเหลือไว้ได้

เป็นเด็กที่เข้าไปค้าบริการทางเพศ
ตกเป็นเหยื่อ เจ็ด คน อายุเนี่ยคุณ สิบสองถึงสิบหก ปีเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ผู้การปคมก็เตือนไปถึงผู้ที่อยู่ในกลุ่มไลน์
เพราะผู้ที่อยู่ในกลุ่มไลน์ก็เป็นร้อยคน
แม้ท่านจะยังไม่ได้ไปซื้อบริการทางเพศ
แม้ท่านจะแค่ไปซื้อคลิปก็ตาม
แต่ท่านอาจจะมีเอี่ยวในเรื่องของการค้ามนุษย์ผ่านสื่อออนไลน์ด้วยนะครับ
ส่วนเด็กชายที่พบแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
พบว่าครอบครัวมีปัญหาฐานะยากจน
และพ่อแม่ทำงานไม่มีเวลาดูแลลูกนะครับ
ผู้การปคมบอกเมื่อวันที่สองสิงหาคม
ในวันที่บอกว่าสามารถจับกลุ่มพนักงานร้านสะดวกซื้อได้นะครับ
แล้วก็จะขยายผลการจับกลุ่มและมาแถลงข่าวให้ทราบเมื่อวานนี้
ได้ใบ้ไปคราวนั้นได้ใบ้ว่ามีอาจารย์มดังใช่ไหม
แล้วก็มีบุคคลที่ยังอยู่ในอายุราชการใกล้เกษียณอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป

ใช่ครับแต่คราวก่อนก็มีแววมาว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานแห่งหนึ่งสังกัดกระทรวงยุติธรรม
ดังนั้นเมื่อวานนี้นะครับทางอธิบดีกรมคุมประพฤติ
ก็คือนายประสานมหาลิตระกูล

กรณีมีพนักงานกรมคุมประพฤติมีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อบริการทางเพศเด็กชายอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีนั้น
เรื่องต้นตรวจสอบพบว่าผู้ถูกกล่าวหารายดังกล่าว
เป็นพนักงานราชการตำแหน่งพนักงานคุมประพฤติสังกัดกรมคุมประพฤติ
ยื่นหนังสือลาออกไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกหนึ่ง
โดยให้เหตุผลว่าไปประกอบธุรกิจส่วนตัว
กรมคุมประพฤติได้มีคำสั่งยกเลิกสัญญาจ้างไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบข้อบังคับของกรมคุมประพฤติ
ว่าด้วยจัญญบันของข้าราชการกรมคุมประพฤติ
และวินัยของข้าราชการต่อไปด้วยนะครับ

ก็ดุเด็ดครับสำหรับการแถลงข่าวครั้งนี้
มีผู้ใหญ่หลายคนก็ร้องขอ

แต่ผมนัดสื่อมวลชนไว้แล้วผมก็ต้องแถลงนะ

ผมไม่เปิดเผยชื่อก็ได้แต่ผมจับ